ไปติดตามที่แรกเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
เที่ยวกันแบบสามร้อยหกสิบองศากันไปเลยหมุน

เพราะว่าวิวที่ได้ดูนะครับมันสวยงามโดยรอบจริง
อยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอเทพานะครับ
เขาบอกว่าเป็นสถานที่แห่งใหม่ที่สามารถชมทะเลหมอกได้
โอ้โหนี่ไก่ย่างจ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้ง อันนี้ไฟไหม้เหรอ

จังหวัดสงขลานะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย เมตร โอ้โห สูงพอสมควรเลย สภาพโดยรอบนะครับยังคงเป็นป่าไม้ที่รวมสมบูรณ์
สะอาดปกคลุมไปทั่วบริเวณป่านะครับเมื่อกระทบกับแสงแรกของดวงอาทิตย์นี่มันจะกลายเป็นสีแบบนี้
เป็นสีเหลืองอร่ามไปทั่วท้องฟ้าเลยนะครับ
เหมาะสำหรับคนที่จะพาคนรู้ใจไป
นี่ควงแขนไปแลหมอกบนยอดควนเจดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
แล้วก็ในช่วงเย็นประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ
ก็จะได้ชมความสวยงามทัศนียภาพแบบรอบกันเลยทีเดียวนะครับ
มองเห็นถึงสามเมืองก็คืออำเภอเทพาอำเภอสบาย้อยและอำเภอนาทวีนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปนะแนะนำหน่อยละกัน
คุณผู้ชมควรจะมีรถโฟลวิวเพราะว่าทางขึ้นมันก็ลาดชันพอสมควร
ต้องใช้รถแบบว่าโฟลวิวขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็เตรียมที่จะปรับพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะทำถนนให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะเดินทางไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่เลยนะที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เตรียมพัฒนาด้วย

ก็ดีเหมือนกันนะครับจุดชมวิวยอดควนเจดีตำบลลำไพรอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาไปกันได้ครับ